ช่วงตลอดตลาด
ตลอดตลาดมาแล้วจ้า
อัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดกันเลย

หมูเนื้อแดงสองร้อยบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดห้า บาทต่อฟองนะคะ

กัดขาวกิโลกรัมละสิบหกบาทค่ะ
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละสิบแปดบาท
ส่วนผักชีไทยโอ้โหราคาสูงนิดนึงนะ